ไปดูกันต่อที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขาบอกคนเราเลือกซื้ออะไรก็ได้แต่เพื่อนบ้านเลือกไม่ได้จริงค่ะ
มันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ถูกฆ่าสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในหนองน้ำตรงถนนทางเข้าหมู่บ้าน
สภาพนี้นะคะโดนแทงไปทั้งหมดสิบเอ็ดแผลด้วยกันเสียชีวิตสิ้นใจอยู่ตรงนั้นเลย
แล้วในที่เกิดเหตุมีทั้งรอยเลือดมีทั้งรองเท้าของผู้ตายแล้วก็ผู้ก่อเหตุ
ตำรวจรวบตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะแต่ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
เนี่ยค่ะรองเท้ายังคาอยู่ที่พื้นที่ตรงที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ผู้ตายก็คือนายอำพลเครือเนศอายุห้าสิบแปดปีค่ะสภาพศพเนี่ยถูกของมีคมฟังที่ด้านหลังสองแผล
ด้านหน้าอีกแปดแผลแล้วก็มีมีดปอกผลไม้ปักคาหัวไหล่ด้านซ้ายอีกหนึ่งเล่มด้วย
เสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในแอ่งน้ำข้างถนนทางเข้าหมู่บ้านที่ตำบลบ้านเชียงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว
ผู้ก่อเหตุที่ว่าเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือนายดุสิตนามขมูลหรือว่านายน้อย
อยู่ห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรเองค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วนายน้อยก็ไม่ได้ไปไหนนะคะหลบอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ตามไปตรวจค้นก็เจอของกลางเป็นมีดตะขอที่ใช้ตัดและฟันหนึ่งเล่ม
มีไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตรเศษด้วยซึ่งปลายไม้ไผ่มีตะปูตอกสลับกันเอาไว้
ไปถามพยานที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยน่าจะสักสี่ทุ่มเขาได้ยินเสียงนายน้อยกับนายอำพลทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงคนต่อสู้กัน ทั้งคู่ต่อสู้กันจนเลยเถิดมาชนเสาบ้านเขาอะค่ะ
ได้ยินเสียงเออะโวยวายก็เลยออกมาดูก็ตกใจเหมือนกัน
เห็นว่าสู้กันแต่ว่ามันค่อนข้างมืดก็เลยไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากนัก
แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยสิคะเขาบอกว่านอกจากเสียงต่อสู้กันแล้วเนี่ยนะ
เขาได้ยินทั้งเสียงฟันได้ยินทั้งเสียงสับ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนถกเถียงกันด้วย
แล้วสักพักนึงได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกน้ำ
แล้วก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของนายน้อยเนี่ยวิ่งหนีไป

ก็เห็นนายอำพวนนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำแล้ว
รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจให้มาดูค่ะ
ซึ่งเมื่อวานซืนนะคะก็ขออภัยเมื่อวานนะคะ
เป็นที่นี่คือบ้านของผู้ตายค่ะ
มีการจัดเตรียมอาหารให้กับญาติที่มาร่วมงานศพด้วยนะคะ

ผู้ตายพร้อมกับญาติก็ได้ไปรับศพนายอำพวนที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีค่ะ
เธอก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่สามีจะตายยังได้คุยกันอยู่เลย

คือสามีเป็นคนชอบดื่มเหล้าหลังเลิกงานนะ

วันดีคืนดีเมามากหน่อยก็นอนนอกบ้านนะคะ
เธอก็จะเตรียมพวกเครื่องนอนเอาไว้ให้

วันนั้นเข้ามาคุยกันแล้วสามีก็เดินออกไป

ตอนแรกยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นสามี พอรู้ว่าเป็นสามีเนี่ยตกใจมากเลยนะคะ แถมพอรู้ว่าผู้ต้องหาที่ถูกรวบตัวได้ยังให้การปฏิเสธอยู่ ก็แอบกลัวเหมือนกัน กลัวว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่านายน้อยผู้ต้องหาชอบดื่มเหล้าเมาเหมือนกัน
แต่คนนี้เมาแล้วชอบเออะโวยวาย
แล้วก็ระรานจนชาวบ้านเขาเอือมระอาค่ะ
ร้อยตำรวจเอกกิติกวินอุมาธิติพงศ์
รองสารวัตรสอบสวนสพนหานก็บอกว่า
สำหรับสาเหตุการตายของนายอำพวนเนี่ยนะคะ
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าราวนมซ้าย

สอบส่วนเบื้องต้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
ชนวนเหตุมันน่าจะมาจากเหตุการณ์นี้ค่ะ

หน้าบ้านของผู้ต้องหาก็คือนายน้อยเนี่ยนะ
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องเสียงดังอยู่หน้าบ้าน

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายอำพวนผู้ตาย

ได้ยินเสียงนายน้อยโวยวายก็เลยเหมือนตะโกนต่อว่า
ห้ามปรามกันว่าโอ๊ยเสียงดังหนวกหูมันสี่ทุ่มแล้วอะเนาะ
และหลังจากนั้นนายอำพลก็เดินออกจากบ้านมาอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ใส่แค่กางเกงในกับผ้าขาวม้า

เจอกันอีกคราวนี้เลยทะเลาะกันอีก
แต่คราวนี้ทะเลาะกันแล้วลงไม้ลงมือกันด้วยค่ะ
นายน้อยเนี่ยนะเอามีดเนี่ยจ้วงแทงนายอำพวนไม่ยั้งมือเลย
นายอำภวยเนี่ยเดินโซเซตกลงไปในหนองน้ำ
ยังไม่พอค่ะวิ่งกลับเข้าไปที่บ้าน
ไปเอาไอ้ท่อนไม้ไผ่ยาวที่ตรงปลายตอกตะปูสลับกัน
ฟาดเขาซ้ำอีกจนเขาขาดใจตายตรงนั้นเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างควบคุมตัวนายน้อยเพื่อสอบสวนอยู่
เพราะว่านายน้อยยังคงให้การปฏิเสธค่ะ